คนนี้เขาก็อ้างว่าป่วยจิตเวท

เกิดสักพักแล้วคุณผู้ชม เจ็ด พฤศจิกายนในอำเภอทุ่งฝนที่อุดรธานี ต่อมาคุณลุงผู้เสียหายเนี่ยไปร้องเรียนกับเพจบ้านดุงอัปเดตครับ บอกว่าบ้านดุงเอาคลิปเนี้ยมามาแชร์หน่อยมาโพสต์หน่อยตำรวจจะ
จัดการกับคนก่อเหตุด้วย คุณลุงผู้เสียหายชื่อว่าลุงบุญเลิศเฮี่ยมเหิมนะ
อายุเจ็ดสิบปีเล่าให้ฟังโอ้วันนั้นลุงกำลังขับรถไปงานเผาศพ
คนในหมู่บ้านเนี่ยญาติก็นั่งอยู่เต็มคันรถเลย
เนี่ยคุณผู้ชมลุงคนนี้นะนั่งอยู่ตรงจุดนี้เลย
พอมาถึงตรงจุดเกิดเหตุตรงนั้นระหว่างทางไปงานศพ
ไอ้หนุ่มนั่นน่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบข้างรถลุง
กำปั้นทุบกระจกรถลุงหลายครั้งเลย
ลุงก็ลดกระจกถามไงทุบ ทำไมอะ อืม อื
รถกระจกลงเท่านั้นแหละหนุ่มคนนั้นโวยวายโวยวายหาว่าลุงไปขับรถปาดหน้าเขา
ทั้งที่เป็นขบวนงานศพมันไม่มีรถคันไหนใช้ความเร็วอยู่แล้ว
จากนั้นหนุ่มคนนั้นใช้กำปั้นเนี่ยนะชกหน้าลุงปัก
สามครั้งมาบังคับให้ลุงกราบเท้าเขาด้วยนะ ลุงเนี่ยทำยังไงอะยกมือไหว้สิบอกไอ้หนุ่มเอ้ยอย่าทำลุงเลย ครับ
พฤศจิกาในห้องนี่ละ เออพอ ครับครับประมาณนี้แหละ มันมาจากไหนผมก็บ่เห็น ผมเห็นแต่มันมาข้างประตูแล้วกับรถอะนะ เออมึงมึงเป็นไผมันว่าสิเลย ผมก็ได้รถกระจกลงแม่นบ่ล่ะ เอาแม่นหยังล่ะลูกมึงเป็นไผมึงปาดดากูอย่างนี้มันบอกคำนี้เลย บ่มีสาเหตุ
ตีผมอะ กำปั้น กำปั้นมันอะกำปั้นมันเนี่ย ทุบจิกเทีย สามเทียอยู่นี่
ผมก็เลยว่าบอกว่านั่นผมก็มีแต่รับอย่างเดียว ผมบ่ตอบมันเด้
มึงลงมา มึงลงมา มึงลงมากราบตีนกูเดี๋ยวนี้
ไม่น้อยไปไอ้เด็กไม่ลื่น
แต่ว่าหลังจากชกลุงไว้แล้วนะยังไม่หยุดนะหนุ่มคนนั้นเอามือทุบกันสาดข้างรถลุงจนแตกเลย
ดีว่าจังหวะนั้นชาวบ้านมามาช่วยกันล้อมจับเอาไว้ได้

ลุงบุญเลิศบอกอีกว่า ในหนุ่มคนนั้นน่ะมีพฤติกรรมหาเรื่อง
แล้วก็ทำร้ายคนอื่นในหมู่บ้านมานานแล้ว
บางคนเนี่ยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งนั่งอยู่ดีๆอะ ครับ
เขาเอาเก้าอี้มาฟาดอะ แล้วในหนุ่มจะอ้างว่า อ้าว
ผมเป็นผู้ป่วยจิตเวทมีบัตรผู้ป่วยด้วย
แต่ไม่เคยมีใครเคยเห็นบัตรผู้ป่วยเขาเลยนะ
คือเขาอ้างอย่างเดียวชาวบ้านก็ไม่กล้าจะทำร้าย
ไม่กล้าโต้ตอบกลับครับกลัวว่าเดี๋ยวถ้าโต้ตอบกลับ
ใส่ผู้ป่วยจิตเวทเนี่ยเดี๋ยวจะมีความผิดเอา
ชาวบ้านก็อยากให้ตำรวจหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาจัดการ
แล้วก็ตรวจสอบว่าในหนุ่มคนนั้นเนี่ย
ป่วยจริงหรือเปล่าถ้าป่วยไม่จริงก็ควรนำตัวไปดำเนินคดี
หรือถ้ามีอาการป่วยก็ไปบำบัดรักษาเถอะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ย นอกจากลุงแล้วนอกจากชาวบ้านคนอื่นแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยังโดนแค่ทำร้ายร่างกายเบา
แต่หลังจากนี้ถ้าใช้อาวุธนี่สิคุณผู้ชมมันจะหนักกว่าเดิมนะ